รถเก๋งคันหนึ่งถอยมาชนรถอีกคัน

อย่าบอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย

สิ่งที่ไม่เล็กน้อยก็คือการลงมาแล้วก็โต้เถียงกันนะครับ
แล้วก็มีการขับหนีกันไปเฉย
เลยให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับก่อนหน้านี้เกิดเหตุเฉียวชนกัน

มาโพสต์ไว้ให้ข้อมูลบอกว่าเจอคลิปนี้ในติ๊กต๊อกนั่ง
กลับวิ่งขึ้นรถขับออกไปเฉยเลย
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่พบกับคุณลุงผู้เห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันหน้าคันสีดำนี้นะ
คู่กรณีของรถเก๋งคันที่ตามไล่ถ่ายเนี่ยนะครับ
คือช่วงติดไฟแดงเนี่ยเปิดกระจกซื้อนมกับลุงนี่แหละ
ลุงเนี่ย ขายของอยู่ที่ไฟแดงนี่แหละครับ ค่ะ
แต่ว่ารถเก๋งของคนในคลิปไหลไปชนคันหน้าเอง
สรุปคันหน้าเขาไม่ได้ถอยมาชน

หมายถึงว่าคนที่ขับตามไล่ด่าเป็นคนไปชนเขาเอง
คันนั้นเขาไม่ได้ผิดฟังเสียงคุณลุงแล้วกันนะครับ
เขาไม่ได้ถอยลูกรถคันนั้นมันไหลมา
รถคันหน้าไหลเหรอ รถรถรถคันหน้าคนคันคันหน้าน่ะจอดซื้อนมตา

และไอ้คันหลังเนี่ยเขาไหลมาเขามัวทำอะไรอยู่ไม่รู้

ครับแล้วเราเตือนหรือยังไงเขาครับตอนนั้น
ตาตบกระโปรงให้เขารู้ว่าเขาเขาเงยมามันก็มันก็แตะ
นี่ลุงขายของที่สี่แยกลุงบอกลุงเห็นเต็มตาเลย
รถคันที่ไปตามไล่ด่าเขาจริง
อะไรนะมันไหลไปชนเขาเองไปชนท้ายเขาเองต่างหาก
ลุงยังตบกระโปรงรถเลยบอกว่าเตือนแล้วนะ

แต่สุดท้ายมันก็เกิดเป็นอุบัติเหตุจนได้นะครับ
ลุงบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์แบบนี้น่าจะค่อยพูดจา

ใครผิดใครถูกก็ต้องว่ากันไปนะครับ